คุณผู้ชมค่ะมีเรื่องหลอนมาเล่าให้ฟังค่ำคืนนี้นะคะ
ทุ่มสี่สิบแปดนาทีนะคะมืดแล้วเล่าได้นะคะ
ชื่อว่าแก๊งกลัวผีแต่เขากลัวไม่จริงค่ะ
วิธีการลองของท้าผีของเขาก็คือ
ให้คุณโอลงไปนอนในหลุมฝังศพ

แล้วปรากฏว่ามันมีภาพออกมาว่าคุณโอเนี่ยโดนดึงเสื้อเหมือนผีมาดึงเสื้อค่ะ
โอ้โหวิ่งไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร เหมือนมีคนมา ดึงโอออกอะ

เมื่อกี้ เมื่อกี้ทีโอกำลังแบบได้บอได้ยินเสียง เมื่อกี้เจออะไร
ใช่ไหมได้ยินเสียงเหมือนคนข้างบ้าน มาเคาะ

เป็นยูทูบเบอร์นะคะเนี่ยจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะนี่เห็นไหมคะ
เหมือนโดนผีดึงเสื้อ เออแล้วเนี่ยวิ่งออกมาคือหน้าตาตื่นเลยค่ะ
มาหาคุณแอดพยายามที่จะเล่าให้คุณแอดฟังแต่เล่ายังไม่ทันจบเลย
เดี๋ยวดูจังหวะอีกจังหวะหนึ่งนะคะนี่เนี่ยจังหวะที่กำลังจะเล่า
ว่าตัวเองเนี่ยโดนผีดึงเสื้อนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
คุณโอโดนผีกระชากอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมคือลักษณะล้มทั้งยืนเลยนะคะ
จุดตรงนี้เนี่ยเป็นหลุมพักศพรายญาติที่เก็บศพได้ประมาณสี่ร้อยศพ
นี่จังหวะนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีศพประมาณสองร้อยศพเท่านั้นนะคะ
คือทั้งสองคนเล่าบอกว่าจริงแล้วก่อนที่จะมาเป็นคลิปนี้
เขาตั้งกล้องถ่ายไว้นะแล้วเขาก็มีการไหว้เจ้าที่
ขอเจ้าที่เจ้าทางไหว้แปะกง ยายกะลาตากะลี
คือทำทุกอย่างแล้วที่ถูกต้องนะคะ
จากนั้นก็ให้คุณโอเนี่ยลงไปนอนในหลุมฝังศพนะฮะ
ซ้ายเนี่ยมีศพอยู่นะคะส่วนหลุมที่คุณโอลงไปนอนเนี่ย
เพิ่งถูกเอาออกไปนะแล้วคุณโอก็ไปนอน
แล้วเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะทีนี้คุณผู้ชม
คือบางคนก็บอกเฮ้ยจัดฉากหรือเปล่าแต่ว่าของนี้
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่จังหวะที่ลงไปนอน
เห็นไหมคะด้านซ้ายของจอค่ะเป็นหลุมฝังศพ

เพราะว่าการฉาปูนอะไรอย่างนี้ค่ะเห็นไหม
นี่วิธีการคือเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าศพ
เหมือนจริงทุกอย่างแล้วสุดท้ายมาเจอดีแบบนี้

คือไอ้ตรงอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะ

แต่ว่าคนคนเขาพยายามดูว่าไอ้ตอนที่เสื้อถูกดึงขึ้นตอนที่นอนเนี่ย
มันมีเชือกมีอะไรไหม

พยายามจะมองหาเชือกหาเส้นใสหรือเส้น อะไรที่โยงเสื้อไว้จะมีหรือเปล่า

ตรงนี้นะฮะแต่มันก็มันก็มันก็มองไม่ค่อยชัดนะ

หรือมันมีอะไรใช้เอฟเฟคอะไรหรือเปล่า
หรือเนี่ย หรือตัดต่อไหม
แล้วก็ตอนที่เดินมาแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนฟัง
แล้วถูกกระชากหลังแล้วก็โอ้โห หันหลัง

เดี๋ยวดูตอนที่ยืนอยู่ว่ากระชากไปเนี่ยมันมีใครอยู่ข้างหลังไหม

ข้างหลังมันก็มืดไปหมดนะ

อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดคนก้มอยู่
แล้วดึงฟึ๊บไปเลยมันก็คงจะไม่เห็นหรอกอ่า
หยุดภาพไว้นะฮะหยุดภาพนิ่งเลยเมื่อกี้

หยุดต้องหยุดตอนตอนยืนอยู่อะตอนยืนอยู่

ที่เขายืนคุยกันอะอ่าหยุดเลยฮะ
นี่นี่ คือถ้าตอนยืนกันอยู่เนี่ยแล้วแล้วหยุดเนี่ย
จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยมันจะดำไปหมด
ใช่ไหมตอนที่เขายืนเล่าให้เพื่อนฟังว่าเขาไปเจออะไร
ตอนที่ว่าเสื้อมันถูกดึงขึ้นนะนะเนี่ยเห็นไหม
คืออย่างนี้ถ้าเกิดมีคนยืนอยู่ข้างหลังจริงแล้วก็ชากเสื้อเราก็ไม่เห็นหรอก

ใช่ไหมแต่ไอ้ตอนที่นอนสิตอนที่นอนแล้วเสื้อมันมันดึงขึ้นไป

มันสว่างถ้าจะเห็นเชือกมันน่าจะเห็นชัด
ใช่น่าจะเป็นรอยกระตุกหรือว่าเส้นเชือกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

มันไม่มีใครซ่อนอยู่ด้านบนหรือมันเนี่ยมันไม่เห็นเส้นอะไรไง
คือถ้าเกิดเป็นเส้นมันจะต้องแบบเป็นจุดอะค่ะ
ตรงเสื้อด้านในเสื้อมันดูโค้งนั่นแหละใช่ไหมฮะ

ท่านผู้ชมครับเอางี้ดีกว่าเราไปคุยกับสองคนนี้เลย

นะเราตามหาตัวจนเจอนะครับแก๊งกลัวผีเนี่ยนะฮะ
โอกับเอสนะนะที่เขาไปทำคลิปกันตรงนี้ที่ท่านดูไปเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือโอชายเสื้อขาวในคลิปเนี่ยที่ถูกดึงเสื้อเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าตอนแรกที่ทำการถ่ายครกถ่ายคลิปอะไรกันตามขั้นตอนต่างเนี่ย
ชั่วโมงแรกเขาอยู่เป็นชั่วโมงนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ลองอีกรอบนึงผ่านไปยี่สิบนาทีเขาบอกเขาได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนเคาะอะไรบางอย่างจากหลุมศพข้างก่อนที่มีศพอะ
ก็พยายามคิดในทางที่ดีว่าเออสงสัยหนูหรือเปล่ามันก็เป็นไม่ได้ใช่ไหมหนูมันก็วิ่งกุกกักกุกกักอะไรอยู่ตามหลุมที่มีศพอะไรอย่างเงี้ย
จากนั้นมันมีบางอย่างเข้ามาประชิดตัวก่อนที่กล้องเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยจะจับภาพแล้วก็บันทึกไว้ได้ชัดเจนว่าเสื้อยืดของเขา
ถูกดึงขึ้นมาเขายืนยันว่าไม่ได้สร้างเรื่องไม่ได้จัดฉากไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจริงนอกจากพวกเขาที่ไปกันแค่สามคน
คือตัวเขากับเอสที่ยืนคุยกันอีกคนนึงคือคนถ่ายภาพเป็นตากล้อง
มันมีกลิ่นเหมือนกลิ่นกลิ่นน้ำเหลืองกลิ่นอะไรพวกนี้ครับกลิ่นแรงมาก มันเริ่มแรงขึ้นแรงแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นอย่างนั้นนะครับ คือมันยุบปิบยุบปิบที่คอ
ก่อนนะครับ มันจุบจิบจุบจิบที่ท้องแล้วสักพักก็เหมือนโดนกระตุกขึ้นออกมา แล้วผมก็ตอนนั้นยอม
ส่วนเพื่อนของคุณโอนะฮะที่เห็นในคลิปของรายการเขาเนี่ย
เขาบอกว่าก็ไปกันมาหลายที่ก็เคยเจอเรื่องตื่นเต้นอะไรบ้าง
ส่วนคาถาที่ท่องเนี่ยได้มาจากพระธุดงค์รูปหนึ่ง ค่ะ เตะของเส้นไหว้นั่นคือตั้งใจใช่ไหมฮะ ตั้งใจครับนั่นคือความตั้งใจ ตั้งใจเพื่อท้าทายเขาครับ คือเราอยากเจอเหรอครับพี่เราถึงถึงได้ทำแบบนั้น ใช่ใช่ แล้วอยากรู้ว่าผีมีจริงไหมแค่นั้นแหละกระแสลบทั้งด่าทั้งว่า ต่างๆนานาถึงครอบครัวด้วยก็มีครับ หลังจาก

ครับจะไปทำ challenge อะไรแบบนี้อีกไหม challenge จะมีอยู่ครับ แต่คงไม่ได้กลับไปที่เดิมครับ คงไม่กล้าไม่น่ากลับไปที่เดิม ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วนะฮะตรงนี้เขาไปพิสูจน์กันเนี่ยค่ะ
ตรงนี้คือพื้นที่สุสานนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งมีคุณป้าท่านหนึ่งชื่อคุณป้า ปันทิยาพร

ศพไร้ญาติตรงนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอโชคชัย

สุสานของมูลนิธิพุทธธรรมสามสิบเอ็ดโคราช
บอกว่าที่นี่มีหลุมฝังศพอยู่สี่ร้อยหลุม
ตัวป้ากับสามีก็ดูแลที่นี่มาสิบกว่าปีแล้วนะครับ
กลุ่มยูทูบเบอร์ที่เข้ามาก็คงจะแบบลักษณะเหมือนกับมาลบหลู่อะ
ไม่ได้ขออนุญาตก่อนนะมาทำแบบไม่ถูกวิธี
ในความคิดของป้าน่ะคิดว่าคือมารบกวนเขา
คือเขาอยู่แบบสงบแล้วคือเหมือนท่าทาย
พูดถึงเรื่องมันก็นี่อยู่แรงอยู่แต่ว่าคือก็อยู่นี่
คือเจ้าพ่อแป๊กงมีเจ้าพ่อแป๊กงดูแลไง
คนที่เขามาอยู่เก่าเขาก็ว่าเขาเห็นอยู่เขาเป็นอยู่หลุมใหญ่นี่
เที่ยวไปนั่งเที่ยวไปอะไรไม่ได้เป็น

เป็นหมายถึงเวลาเหมือนเซอร์เหมือนอะไรไม่รู้เขาไม่รู้เรื่องไม่รู้จะตกตะออกไม่รู้อะไรไงต้อง
เอาคนแก่เอาหมากเอาปูมาขวดมาขอเข้ามาอะไรหลุมหลุมใหญ่อะ
มันจะเป็นของตึกถล่มโคราชอยู่ ภาษาพวกน่ะเขาเก็บมาไว้ในหมดเลย

มารวมเอากระดูกเก็บรวมกันถามว่าอันนี้แรงแรงไหมแรง
แต่ถามว่าแต่ก่อนคนเขาที่เขามาไถไล่ไถสวนเขาก็ว่าเขาเห็นเขาเห็นเดินนุ่งชุดขาว
เดินตามกันเขาก็ว่าเห็นแหละแต่จริงเท็จเองไม่รู้